คุณผู้ชมดูภารกิจนี้กันหน่อยค่ะช่วยชีวิตก๊องแก๊งติดอยู่ใต้บ้านที่มันซุดตัว
ติดอยู่ตั้งสองวันเอาเอาใจช่วยกันหน่อยค่ะ
ไหนกองแก๊งลูกเอ้ยสว่านเจาะขนาดนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
ต้องมาแล้วฮะ ถูกต้องเนี่ยกองแก๊งติดอยู่ใต้บ้าน
ก๊องแก๊งคือใครก๊องแก๊งคือหมาเพศเมียอายุห้าปีมาติดอยู่ใต้บ้านที่ซุดเนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องปฏิบัติภารกิจนี้อยู่สักประมาณสิบห้านาที
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมดึงเจ้ากองแก๊งออกมาจากโพรงใต้บ้านได้ปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับหนึ่งสองสอง ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบเอ็ดทับสอง ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
แล้วจุดเกิดเหตุคือตรงนั้นบ้านเป็นโพรงลึกประมาณสักเมตรหนึ่ง
เราก็เลยไปถามเจ้าของบ้านค่ะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะนะป้าไม่อยู่บ้าน

กองแก๊งนี่แหละอยู่บ้านเฝ้าบ้านอยู่
แล้วก็ตรงจุดนี้ตรงโพรงนี้
มีการรื้อเพื่อทำท่อน้ำไว้
แล้วก็คิดว่าเจ้ากองแก๊งอาจจะมุดเข้าไป

ทีนี้ในโพรงใต้บ้านที่มันมีการรื้อทำท่าน้ำไว้เนี่ย
ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บมันออกมาไม่ได้

ก๊องแก๊งทำยังไงพยายามจะเรียก

แล้วเจ้าของบ้านก็พอรู้ปุ๊บ

แต่ก็ช่วยไม่ได้ทีนี้ทำยังไงคะ

ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่ากู้ภัยจะมาไหม

แล้วก็คุณสืบสกุลบอกว่ากลายเป็นภารกิจใหญ่เลย
มากันหมดกู้ภัยอุปกรณ์ต่าง
แล้วก็ช่วยเจ้ากองแก๊งออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะครับ